พ่อที่จังหวัดโคราชคุณผู้ชมน่ารักมากจะเตอร์ไพรส์วันเกิดลูกชาย
สั่งซื้อโทรศัพท์ออนไลน์ยี่ห้อเสี่ยวมี่ หกพันสามร้อยสี่สิบ บาท
แล้วจังหวะที่รับของนะคะก็มีการถ่ายคลิปไว้ด้วย

ไม่ได้ของแล้วก็เสียเงินฟรีด้วยนะคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ซื้อ ซื้อครีมซื้ออะไรมาอยู่ ดีดีดีดีดีดีดีดีดีดี ดีดี ทำไมเบาเนี่ย
ดีดีดีดี ก็ไม่แย่นะ
อย่าเขย่าดิครับโอ้โหคนบ้านนอกเลยอุปกรณ์
นี่กดใช้ มีเข็มจิ้มจิ๋มนะครับ

แล้วก็ ยกออกเลยครับผม ยกออก ยกออกครับผม อ้าวผู้ถือ

คุณพ่อบอกดีนะกูถ่ายคลิป
เป็นหลักฐานหมดเลยค่ะคือเขาถ่ายคลิปตั้งแต่กล่องมันยังไม่ถูกแกะ
ก็เลยเป็นหลักฐานทั้งหมดเลยนะคะนี่นี่จังหวะที่มีการตัดกล่องค่ะ
เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณนัทธพลวันใสค่ะ
อายุสี่สิบปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลคลองไผ่อำเภอศรีคิ้ว
จังหวัดนครราชศรีมาเล่าให้นักข่าวเราฟังนะคะ
ราคา หกพันสามร้อยสี่สิบ บาทมาหนึ่งเครื่องผ่านทางออนไลน์
สั่งซื้อ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสาม ได้รับของคือ สามวันถัดมา ยี่สิบสาม พฤษภาคม

แกะกล่องกะว่าให้ลูกชายเปิดดูหวังเซอร์ไพรส์ลูกชาย
แต่พอลูกชายเปิดออกมาก็ถึงกับว่าตกใจเลย
เซอร์ไพรส์กว่าเพราะเงินจ่ายไปแล้ว หกพันสามร้อยสี่สิบ บาท
แต่ข้างในมันไม่มีโทรศัพท์เลย
แม้แต่เครื่องเดียวมีแต่กล่องเปล่าๆอย่างที่เราได้เห็นด้วยกันนะคะ
ก็เลยรีบโทรศัพท์กลับไปยังต้นสังกัด
คือเจ้าของเว็บที่ขายของออนไลน์
แล้วได้รับการตอบรับมาบอกว่าเดี๋ยวจะคืนเงินให้อีกห้าวันทำการ
เดี๋ยวต้องรอนะคะว่าสุดท้ายแล้วคืนเงินให้จริงหรือเปล่า
มิฉะนั้นแล้วโดนข้อหาช่อโกงนะคะ
คุณนัทพลบอกว่าที่โพสต์คลิปนี้ตั้งใจเลยนะตั้งใจดีมาก
อยากจะฝากเตือนไปยังประชาชนที่ชอบสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
หากจะซื้อสินค้าที่มีราคาสูงควรซื้อจากทางทางร้านที่เขามีหน้าร้าน
หรือว่าจากศูนย์บริการโดยตรงดีกว่านะคะ
เพราะมิฉะนั้นแล้วจะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือเหตุการณ์โทรศัพท์ล่องหนเหมือนที่ตัวเองแล้วก็ลูกเจอ
โชคดีมากที่ตัวเองถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ตั้งแต่ยังไม่แกะกล่องไม่งั้นแล้วอาจจะเสียเงินฟรีได้นะคะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วย ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ย
เว็บไซต์เนี่ยช่อกงไปแล้วกี่รายหรือเกิดความผิดพลาดยังไงกันแน่
ให้เขาได้ชี้แจงด้วย มันอาจจะเกิดความผิดพลาดแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ใช่
ของราคาแพงเหมือนที่คุณพ่อบอกแหละไปหน้าร้านดีกว่า
ใช่เนอะ หลักพันอะ เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ ค่ะ